เข้าตัวแม่สนุก

เตรียมพบกับคุณแจ็คเชิญยิ้มที่ขนความฮามาแบบจัดเต็ม

พร้อมภารกิจตามหาใบมะพร้าวสุดเสียว
เพื่อนำมาแข่งขันกันทำเมนูยาวสุดยอดอันส้มเจรก
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
วันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นห้ามพลาดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง